หลังจากที่เป็นข่าวที่พูดกันถึงอย่างมากนะครับ
ข้าราชการระดับสูงของไทยไปขโมยภาพวาดที่โรงแรมในญี่ปุ่น
ก็ทำให้หลายคนนะครับอยากรู้ว่าภาพนั้นเป็นภาพอะไร
วันนี้ก็ได้มีการแชร์ภาพที่อ้างว่าเป็นภาพที่ขโมยไป
แต่ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลแล้วเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ
ส่วนในเรื่องของคดีล่าสุดทางการญี่ปุ่น
ก็จะคุมตัวเพื่อไปไต่สวนสิบวัน
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะยอมความกันได้ครับ
กระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุนะครับว่าสารญี่ปุ่น
ตัดสินรับพิจารณาคดีของนายสุพัฒน์สงวนดิกุล
รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับที่
ก่อเหตุขโมยภาพเขียนจากโรงแรมแล้ว
โดยให้ควบคุมตัว สิบ วันเพื่อรอการไต่สวนคดี
ขณะที่ตำรวจเกียวโตแจ้งว่าผู้บริหารของโรงแรมที่ก่อเหตุ
มีท่าทีที่ค่อนข้างเป็นบวกแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ
ซึ่งอาจจะส่งผลต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวของเมือง
ดังนั้นอายการและตำรวจพร้อมด้วยผู้บริหารโรงแรม
จะไปพูดคุยกับนายสุพัฒน์โดยยินยอมให้เจ้าหน้าที่
สถานกงศูนย์ใหญ่ไทยณนครโอซาก้าเข้าร่วมฟังการหารือดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่กงศูนย์ไทยก็จะได้ถือโอกาสนี้
พูดคุยสอบถามรายละเอียดของเรื่องที่เกิดขึ้นจากตัวนายสุพัฒน์ด้วย
ทั้งนี้หากนายสุพัฒน์ยินยอมขอโทษแสดงความสำนึกผิดนะครับ
พร้อมกับยอมชดใช้ค่าเสียหายก็จะมีการเจรจา
พร้อมร้องขอต่อสารให้ปล่อยตัวนายสุพัฒน์
เพื่อส่งกลับประเทศไทยก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุ
ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้ก็ได้มีการแชร์ภาพที่อ้างว่าเป็นภาพที่ถูกขโมย
มาในสังคมออนไลน์นะครับโดยเป็นภาพวาดหญิงสาว
ที่มีการระบุว่าน่าจะเป็นดาราภาพยนตร์เอวีของญี่ปุ่น
แต่จากการตรวจสอบการรายงานของสื่อญี่ปุ่น
มีการระบุชัดเจนครับว่าภาพที่ขโมยทั้งสามภาพ
เป็นภาพทิวทัศน์ที่ไม่ได้ระบุสถานที่
ไม่ใช่ภาพหญิงสาวแต่อย่างใดครับ